สายนี้นี่เป็นอะไรทำไมแต่ละคันเกินเกิน เกินหลายคันลองดูสิคะอะไรเกิน
เอาพิกัดมาก่อนเลย เอาพิกัดมาก่อนเลยตำรวจจะได้รู้ โอ้โ หคือถนนตรงเนี้ย อยู่แถวชลบุรีก็เลยอยากให้ฝากไปตรวจสอบหน่อยค่ะ

เนี่ยมันไม่ใช่คันเดียวไงแล้วแต่ละคันเนี่ยมันก็สูงมันก็เกินแบบนี้
ดูทรงแล้วอยู่ในกระสอบขาวๆแบบนี้ฮะ

สองคือไม่กลัวเหรอว่าจะเกิดอุบัติเหตุ
แต่ละเที่ยวต้องให้คุ้มแต่ถ้าเกิดมันเกิดอุบัติเหตุมานี่จบเลยนะถ้าเกิดเขา
ความยาวก็ไม่ยื่นยาวเกินหน้ารถหลังยื่นได้แต่ไม่เกินสองเมตรครึ่ง
ความสูงวัดจากพื้นถนนเกินไปได้ไม่เกินสามเมตรอะสูงขึ้นไปได้ไม่เกินสามเมตร
แล้วก็ต้องมีอะไรรัดมัดคลุมให้ดีแต่นี่มันเยอะไป
ฝากเจ้าหน้าที่ไปดูด้วยค่ะ อืม อันนี้มีคาถาบังตา